ค่ะวันหยุดแบบนี้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันหน่อยดีไหม
ไปกันเลยค่ะที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ
ไปบุกอาณาจักรปลาร้าแลนด์

ที่นี่เนี่ยเขาบอกว่ามีจุดเช็คอินใหม่
เป็นศิลปะที่สร้างมาจากชีวิตจริงของพี่ไมค์นั่นเองนะคะ

ประเทศเลยผมไม้วิรุณพร นี่นะครับ
โชคดีที่ทางไทยรัฐทีวีนะครับแวะมาเยี่ยมเยือนนะครับ
มาที่แซ่บไม้แลนด์เราหรือว่าปลาร้าแลนด์เราครับ
ก็เลยว่าอยากจะแนะนำนะครับ เดี๋ยวตามผมไปดูดีกว่านะครับ

แลนด์มาร์คที่พี่ไมค์เขาตั้งอกตั้งใจสร้างมากับมือ
หวังจะให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัด
ซึ่งตั้งอยู่ริมถนนมิตรภาพ
ใครที่ผ่านไปผ่านมาเห็นกันชัดเจน
เพราะมีครกยักษ์และขวดน้ำปลาร้าขนาดใหญ่ตั้งเด่นอยู่หน้าร้านค่ะ
ปลาร้าแลนด์ของพี่ไมค์คือที่รวมเอาผลิตภัณฑ์แซ่บไหม
ซึ่งตอนนี้แตกลายขยายผลิตภัณฑ์มากมาย
ไม่ใช่แค่น้ำปลาร้าสารพัดสูตรที่เป็นสินค้าขึ้นชื่อเท่านั้นนะคะ
แต่ยังมีทั้งน้ำจิ้มซุกี้ชาบูน้ำดำก็มีจ้า
แถมยังเป็นแหล่งรวมซื้อขายของปากผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่นอีกด้วย
เรียกว่าไม่ใช่แค่ตั้งหน้าตั้งตาขาย
แต่พี่ไมค์ก็อยากช่วยเหลือชุมชนไปพร้อมกันค่ะ
พี่ไมค์บอกเลยว่าทุกวันนี้ธุรกิจปลาร้าแลนด์เริ่มจะอยู่ตัวจากวันแรกจนถึงวันนี้
กว่าจะเข้าที่เข้าทางก็ใช้เวลาเป็นปี
แต่ผลลัพธ์มันชื่นอกชื่นใจ
ทั้งนักท่องเที่ยวทั้งพี่น้องชาวอุดรแวะเวียนมาใช้บริการกันไม่ขาดสายเลยล่ะค่ะ
มาดื่มกาแฟทานอาหารเสร็จแล้วก็จะแวะเข้าไปร้านของฝากซื้อของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้าน ก็ถือเพราะว่ามันนี่มันอยู่เส้นเมนหลักต้องขอบคุณสำหรับทุกท่านนะครับ ลูกค้า
ที่มาใช้บริการนะครับขอบคุณครับ
และความภูมิใจไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น
พี่ไมค์เพิ่งจะปิ๊งไอเดียอยากมีงานศิลปะเพื่อสร้างความสวยงามให้กับปาร้าแลนด์
แรงบันดาลใจก็ไม่ใช่ใครอื่นมาจากชีวิตจริงของพี่ไมค์นี่เองค่ะ
แฟนเพลงคงทราบดีกว่าจะมีวันนี้ของผู้ชายที่ชื่อไมค์พิรมพรมันไม่ง่ายเลย
พี่ไมค์ฝ่าฟันต่อสู้เพราะครอบครัวมีฐานะยากจน
และเรื่องราวการสู้ชีวิตทั้งหมดก็กลายมาเป็นงานศิลปะบนผนังอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ภาพนี้นะครับเป็นภาพที่ประทับใจเพราะว่านี่คือพ่อนี่คือผมตอนเด็กนะครับ
พ่อเป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยแล้วเราเป็นลูกเนี่ย
บางครั้งเนี่ยเราแล้วเราก็เป็นลูกคนโตเนี่ย
พ่อก็จะสอนให้เราทำงานตั้งแต่เด็ก
ทุกสิ่งอย่างอยู่ในความทรงจำ
พ่อคือไอดอลที่สอนลูกให้มีความอดทน
งานศิลปะที่พี่ไมค์เรียกว่าเกร็ดชีวิตเหล่านี้
คือเรื่องราวเส้นทางนักสู้ชีวิตของนักร้องลูกทุ่งขวัญใจแฟนเพลงคนนี้
เห็นได้ชัดเจนเลยนะคะที่ปาร้าแลนด์แห่งนี้
ไม่ใช่แค่ธุรกิจที่ทำให้มีรายได้

เป็นจิตวิญญาณของผู้ชายที่ชื่อไม้พิรมพรก็ว่าได้ค่ะ